ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลา
นะฮะไปดูคุณยายทวดห้าแผ่นดินคุณค่ะ
อายุหนึ่งร้อยห้าปีกับเจ็ดเดือน

มีเคล็ดลับด้วยแต่สิ่งที่แปลกคือ
คุณยายเสียชีวิตเมื่อวานตอนเช้า

ก็มีการจัดพิธีตามระบบระเบียบประเพณีเนี่ยนะคะ
แต่สิ่งที่แปลกคือช้อนเนี่ยช้อนในงานศพมันหายเกลี้ยงเลย

มันมีความเชื่อเชื่อยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

นี่คือบรรยากาศงานศพของคุณยายทวดชิ่นแก้วสวัสดิ์อายุร้อยห้าปีเจ็ดเดือนค่ะ

จริงเหรอ เออ

เอาแบบนี้ก่อนคุณยายเนี่ยคุณยายทวดเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
เป็นคุณยายทวดห้าแผ่นดิน
คือต้องบอกว่าเป็นคนอายุที่ยืนยาวที่สุดในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ
แต่คุณยายก็จากไปอย่างสงบเมื่อวานตอนเช้า
แน่นอนลูกหลานเอ่ยญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนบ้าน
ก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพแล้วก็ร่วมไว้อะไรกันแบบนี้นะคะ
คือทางปากใต้เขาจัดงานศพเขาจัดที่บ้านนะ
ไม่ได้ไปจัดที่วัดเหมือนที่กรุงเทพหรือว่าภาคกลางหลายที่

ทีนี้เราไปสอบถามลูกของคุณยายนี่คุณดูนะ
คุณยายเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม

ใช่หมูเลือดไม่ทราบ
อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่ที่หมู่ที่ห้า
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
คือคุณยายทวดมีลูกทั้งหมดเจ็ดคนเป็นชายสี่คนแล้วก็เป็นผู้หญิงสามคน
คนโตอายุเจ็ดสิบหกปีส่วนคนเล็กอายุหกสิบสามปี
บอกเหมือนกันหมดเลยคุณบอกว่าที่คุณยายอายุยืนเนี่ยเพราะทานข้าวกับน้ำพริกทานกับผักกับปลา
ทุกคนทานเมนูเดียวหมดส่วนใหญ่คนที่อายุยืนทานแบบนี้นะ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะญี่ปุ่นที่ว่าอายุยืนที่สุดในโลก

คุณยายทวดชอบทานน้ำตาลเมาที่ทำจากตาลตะโนดมีฤทธิ์เป็นแอลกอฮอล์อ่อน
คือคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าทานที่อะไรที่มันมีฤทธิ์เป็นแอลกอฮอลอ่อนเนี่ย นิดอะ
จะทำให้ทานข้าวได้ เจริญอาหารนะคะ เจริญอาหาร
ทีนี้เนี่ยคุณยายบอกว่าหมายถึงว่าลูกของคุณยายนะครับ
บอกว่านี่คือเคล็ดลับที่คุณยายทวดอายุยืนแบบนี้นะคะ
แต่คุณยายเขาไม่ได้ดื่มจนเมานะเขาแค่แบบจิบเขาเป็นกระใสเนอะ
ใช่ก็คือดีต่อสุขภาพนะคะเดินทางสายกลางพอประมาณนะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกมันมีเรื่องแปลก
เพราะหลังจากที่คุณยายทวดเสียชีวิตลง
ในครัวที่บ้านของคุณยายหายเกลี้ยงไม่มีเหลือแม้แต่คันเดียว
ที่สำคัญช้อนพลาสติกก็เอาไปกัน
เพราะอะไรเพราะเป็นความเชื่อของชาวบ้านตั้งแต่สมัยโบราณการบอกว่า
หากนำช้อนกินข้าวจากในครัวของผู้เสียชีวิตที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีไปเก็บไว้ที่บ้าน
จะเป็นสิริมงคล คนก็เลยไปเอาหมด
คนก็เลยไปเอาช้อนไปเก็บไว้ที่บ้านจะได้อายุยืนเหมือนคุณยายทวดท่านนี้นะคะ
และจะทำมาค้าขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ได้เงินมาเป็นกรอบเป็นกรรมค่ะ
เราไปสอบถามลูกสาวคนเล็กของคุณยายทวด
บอกว่าช้อนที่ใช้กินข้าวทุกวันหายเกลี้ยงเลยก็ไม่รู้ว่าใครหยิบไป
หยิบไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแม้กระทั่งช้อนพลาสติกก็ไม่เหลือแม้แต่คันเดียว
พอไปซื้อมาใหม่ก็หายเกลี้ยงอีกไม่มีเหลือเช่นเดียวกัน
แต่ ลูกสาวของคุณยายคนเล็กนะคนเล็กสุดเลยนะอายุหกสิบสามปี
ชื่อว่านางพรประพาพรมศรก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ไม่ได้จะเอาเรื่องเอาความอะไรหรอกเพราะว่าเป็นความเชื่อ
ช้อนซื้อใหม่ได้ถ้าเกิดว่าชาวบ้านสบายใจก็ทำไป
เอาไปหลังจากนี้ก็จะนำศพของคุณแม่ไปตั้งบำเพ็ญที่ที่วัด

คือคุณ คือเขาเสียแม่เนาะก็อย่าสร้างภาระให้เขาเพิ่มได้ไหม
นี่แหละ นี่เป็นเหตุผลที่เป็นเหตุผลที่คุณทัศนัยบอกว่าจะไม่อยู่ถึงร้อยปีกลัวช้อนหาย

เขาจะเอาอะไรทานข้าวเหรอคุณให้เขาซื้อใหม่เรื่อยอย่างนี้ไม่ดีนะไม่เอา
ถ้าคุณเอาช้อนเข้าไปบูชาแต่ว่ายังใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมไม่ดูแลสุขภาพ

กินอะไรนะข้าวกับน้ำพริกผักต้มปลา
อายุยืนทุกคนกินแบบนี้แล้วอายุยืนนะ
เอาช้อนไปคืนเขาแล้วก็ไปซื้ออะไรอย่างนี้มากินดีกว่า